ปัญหาการทำเหมืองแร่ทองคำที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
แล้วก็สุขภาพของคนในพื้นที่หลายจังหวัดนะครับ
ทำให้เป็นจุดเริ่มให้ชาวบ้านออกมาเรียกร้อง
ในการปกป้องสิทธิ์ที่ถูกละเมิดจากผู้ประกอบการ
โดยล่าสุดครับกลุ่มประชาสังคมปฏิรูปทรัพยากร

ก็ได้เดินสายนะครับไปยื่นหนังสือถึงคณะกรรมการ
สิทธิมนุษยชนแห่งชาติและสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
เพื่อคัดค้านร่างพระราชบัญญัติแร่
เนื่องจากว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มในทุน
โดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณนันทพรธาวระครับ
ตัวแทนประชาชนกลุ่มประชาสังคมปฏิรูปทรัพยากรและทองคำ
หรือปปทจากหกจังหวัดกว่าแปดสิบคน
ประกอบด้วยจังหวัดน้องบัวลำพู สระบุรี เพชรบูรณ์ ลพบุรี
พิศนุโลกและจังหวัดพิจิตรเข้ายื่นหนังสือต่อนายบุญเกื้อสมนึก
รองเลขาธิการคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
หรือกสมเพื่อขอให้เป็นตัวแทนในการปกป้องสิทธิของประชาชน
จากการถูกละเมิดสิทธิ์ในที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย
เนื่องจากเป็นร่างพรบแร่ที่อาจมิชอบด้วยกฎหมาย
และละเมิดสิทธิของประชาชนตามรัฐธรรมนูล
แม้จะกำหนดหลักการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยแร่
และกฎหมายว่าด้วยพิกัดอัตราค่าภาคหลวงแร่
แต่กลับไม่คุ้มค่าต่อการสูญเสียทรัพยากร
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในระยะยาว
ซึ่งระเบียบใหม่กับพรบแร่ฉบับใหม่ประกอบกันแล้วเนี่ย
จะเป็นการละเมิดสิทธิของประชาชนอย่างร้ายแรงที่สุด
มันจึงกลายเป็นพรบแรกที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย

มันเปลี่ยนจากการสัมประธานเป็นการประมูล

เพราะสิ่งที่มองเห็นการหัวประมูลก็คือทำให้

แล้วก็ทำให้รัฐเป็นผู้เสียประโยชน์ในที่สุด
ก่อนหน้านี้กลุ่มปปทได้ยื่นหนังสือ
ต่อนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย
รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
เพื่อยื่นเรื่องคัดค้านร่างพระราชบัญญัติแร่
กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอเข้าสู่สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
และได้รับหลักการไว้แล้วเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
โดยเห็นว่าเป็นการละเมิดสิทธิของประชาชน

โดยรองประธานสนชระบุว่า
พระราชบัญญัติแร่ผ่านขั้นรับหลักการของสนชไปแล้ว
และขณะนี้อยู่ในขั้นกรรมธิการเพื่อพิจารณา
ส่วนผลกระทบต่อประชาชนในเรื่องสุขภาพและสิ่งแวดล้อม

จะส่งมอบให้คณะกรรมธิการธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นำไปพิจารณาเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปดูแล
นอกจากการคัดค้านร่างพรบแร่ฉบับนี้แล้ว
เครือข่ายปปทยังขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ชะลอการต่ออายุใบอนุญาตโรงประกอบโลหกรรม
ของบริษัทอัครารีซอสเซจจำกัดมหาชน
ซึ่งจะหมดอายุในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้
เพื่อต้องการให้ศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม
รวมทั้งแสดงความรับผิดชอบเยียวยา
ผู้ที่มีสารโลหะหนักในร่างกาย
หลังผลการสุ่มตรวจเลือดของชาวบ้านรอบเมือง
เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา

มีสารโลหะหนักเกินค่ามาตรฐาน

เมืองแร่ทองคำของบริษัทอัครา

ในพื้นที่สายแร่ทองคำทั่วประเทศ

ปกป้องที่ดินทำกินของตัวเองอีกครั้ง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน